อย่ากระพริบตาแล้วก็ดูหน้าจอไปพร้อมกัน

แล้วพยายามจะแทรกระหว่างรถที่อยู่สองคัน

ครับ โอ้ จังหวะนี้คุณผู้ชม โอ้โห

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
นี่ถนนราชพฤกษ์ช่องทางด่วนเป็นถนนสำเลนนะคะ
ซึ่งมุ่งหน้าจรรย์สนิทวง๑

แล้วเกี่ยวนิดนึงพอมอเตอร์ไซค์ล้ม

เขาเป็นคนเจ็บเขาไม่ได้เสียชีวิตนะคุณผู้ชม

ใช่แต่เห็นภาพแบบนี้หลายคนบอกว่าไม่รอดแน่เลยใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้นะเขาหมดสติอยู่ที่อยู่นิ่ง

คุณเชื่อไหมตอนกู้ภัยมาถึงหน้าคนเจ็บเลือดเต็มไปหมดเลยนะ
หมวกกันน็อกก็ลวดเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วมีแผลแตกที่คิ้วขวาเลือดออกจมูกออกปากด้วย

ผู้ชายคนนี้เขาได้สติคืนมา

แขนขามีแตกหักมีอะไรไหมไม่มีเลยนะ
นี่ค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
คนถามเลยว่านี่หลวงพ่ออะไร
ห้อยหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อหมวกกันน็อกนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ช่วยให้รอดช่วยให้ปลอดภัย

จริงมอเตอร์ไซค์พอไปแทรกกลางระหว่างรถแบบนี้มันอันตรายนะ

แม้ว่าจะโกงความตายได้จากการสวมใส่หมวกกันน็อกก็ตามนะฮะ

แต่ว่าก็ต้องไปตรวจสภาพร่างกายต่อ

มีเลือดคั่งมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ